มาถึงภาพหลงยุคนะครับในช่วงภาพเก่าคนดังนะครับ
ผมมีภาพมารอเพียบเลยครับ
นี่ ช่วงที่แล้วนะฮะเราแซ่บสถานสวงไปแล้วนะครับกับตำนานนางร้ายนะครับ

เธอก็เป็นนางร้ายเหมือนกันครับ

อุ้ยตายแล้วพูดถึงแก้วร้ายได้ยังไง
แค่ออกจะนางเอกเรียบร้อยเห็นไหมคะ
พี่พูดอย่างนี้ไม่ถูกนะคะใครร้ายค่ะใครร้าย
พูดหน่อยสิ อุ้ยตายแล้ว สวัสดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
ครับไม่ร้ายก็ไม่ร้ายครับ ไม่ร้ายค่ะไม่ร้าย
นางเอกที่ไหนเสียงแหลมขนาดนี้ครับ นางเอกค่ะของขวัญกับ

โอเค ค่ะ พูดอย่างเดียวก็ได้ค่ะ นี่เอ็นอกพูดเลยนะคะเนี่ย นี่
ดีนะนี่ดีนะบอกว่าคุยกับพี่แท่งนะ
แล้วแบบว่าแก้วค่อนข้างที่จะเรียบร้อยที่สุดแล้วนะ
ปกติเนี่ยถ้าเกิดพูดไม่ถูกหูอาจมีกระทืบนะ ไม่ใช่ด้วยเหรอ จริงๆถ้าร้าย
นี่จะต้องมีกระทืบเท้า และกรี๊ดเสียงเออนี่แหละ ใช่ แบบอ้าวพี่ยอม

แก้วอภิรดีภวะภูตานนท์นักแสดงเจ้าบทบาทมากฝีมือคนนี้
เริ่มต้นงานในวงการบันเทิง จากการเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณา ก่อนจะมาเป็นนักแสดงภาพยนตร์ในปีพุทธศักราช
จากภาพยนตร์เรื่องอ้างยี่และมีผลงานภาพยนตร์ตามมาอีกหลายสิบเรื่อง
แต่ผลงานการแสดงที่ทำให้ชื่อของเธอมีชื่อเสียงเป็นที่จดจำและโด่งดังสุดๆ
ก็คือผลงานละครเรื่องทองเนื้อเก้าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ และอีสาในปีถัดมาครับ
ซึ่งเป็นผลงานที่ทำให้เธอได้รับรางวัลการันตีฝีมือทางการแสดง
และยังเป็นลำยองเวอร์ชั่นแรกที่ยังติดตาผู้คนจนถึงทุกวันนี้
วันนี้เราไปย้อนวันวานกับภาพต่างๆในความทรงจำของเธอกันเลยครับ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้มานะฮะนั่งอยู่ที่ยาน time machine ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ
จะพานะครับพี่แก้วของเราเนี่ยนะครับย้อนกลับไปสู่วันวานอันแสนหวาน
พี่แท่งค่ะเวลาพี่แท่งพูดถึงยานทำไมต้องยานมาก
Time machine ก็ time machine เลยนะคะ
ฟาทำให้ชีแล้วกันนะ ยานเนี่ยแบบเว้นสเป
เวลาเราคุยอะไร กับแขกรับเชิญที่เป็นสุภาพสตรีเนี่ยนะฮะ
ไอ้เรื่องที่มันเกี่ยวกับเรื่องเวลงเวลาอะไรเนี่ย ไม่ได้

อันตรายมากเลยนะ หยาบคายที่สุดเลยนะครับหยาบคายที่สุดเลย

สุขมีผลงานมีการแสดงที่จะ on air สู่ประชาชนก็ค่อนข้างเยอะอยู่
เพราะฉะนั้นภาพหลงยุควันนี้เนี่ยก็จะนำผลงานทั้งหมดนะครับที่ลือเรื่อง

แต่ก่อนที่จะไปดูผลงานเหล่านั้นผมมีหนึ่งภาพ

นี่คือภาพในแต่ละช่วง ในแต่ละงานที่ผ่านมานะครับของพี่แก้วของเรานะฮะ

สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคืออะไร
ไม่แบง ผมม้า
ทรงผมฮะทำไมต้องไว้ผมมาตลอดเวลาครับ
จริงแก้วก็ไว้ไม่นานนะคะไว้มาตั้งแต่อนุบาล

ค่ะเป็นคนชอบไว้ผมม้ามาตั้งนานมากแล้วตั้งแต่เริ่มเลย

ไม่ว่าจะสีอะไรด้านข้างจะเป็นยังไง
แต่ว่า ค่ะไม่ว่าจะทำสีผมหรือว่าทรงผมหรืออะไรก็แล้วแต่
แต่ผมม้าเนี่ยจะค่อนข้างชอบคือบางทีอันนี้คิดเองนะคะ

ที่แบบ ตาแพ้ลมง่ายแล้วเวลามีม้าเนี่ยเหมือนบ้านทำไมเราจะต้องมีกันศาสตร์ยื่นออกมา
เหมือนกันม้าสำหรับแก้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าหนึ่งช่วยทำให้แก้วเนี่ยเหมือนล่มขึ้น
เหมือนต้นไม้ที่แผ่ก้านออกไปทำให้ตาแก้วรู้สึกสบายตาขึ้น
นั่นก็เป็น เรื่องราวนะฮะ กับทรงผม สวนทาง

ใช่ค่ะเพราะอยากรู้ว่าหน้าตัวเองเปลี่ยนไปแค่ไหน
รู้สึกถึงความรู้สึกว่าเออดีจังเลยอะ สมัยก่อนก็หน้ากลมๆ baby fat อะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเออเออเราก็ดูดีเหมือนกันนะ ไม่ไม่
ไม่ได้รู้สึกแบบว่าอุ๊ยเขินอายเก็บไม่อยากให้ใครดูไม่ใช่

มาถ้าอย่างนั้นไม่เขินไม่อายกันเรามาเริ่มกันที่ภาพแรกเลยนะฮะ ภาพต่างๆที่จะผ่านเข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นภาพที่แบบเซอร์ไพรส์เกือบทุกภาพเลยนะครับ
เพราะว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยอยู่ในวงการบันเทิงก็ยาวนานมาก เรื่องราวในชีวิตนะครับไม่ว่าจะ เป็นหนังเป็น ละครเป็นรายการอะไรเต็มไปหมดเลย นะฮะแต่ว่า ล็อตแรกเนี่ยขอ ย้อนไปสู่วัยเด็กก่อน รู้เลยว่านานค่ะ

พี่แท่งหนูยังไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์
ภาพนี้ฮะ มาแล้วภาพหลงยุค

แก้วว่าน่าจะไม่เกินสองขวบอะ

ที่บ้านค่ะที่บ้านคือบ้านบ้านเดิมอะค่ะเป็นบ้านริมน้ำแล้วคุณแม่เนี่ยเรียกว่าคุณแม่เนี่ยสี่แผ่นดินก็ว่าได้
ซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่ก่อนสงครามโลกคุณแม่เขาก็เลยย้ายมาเพราะว่าพวกแก้วจริงๆนะเป็นคนมอญนะคะ
แล้วก็ย้ายมาอยู่ฝั่งฝั่งทนแล้วก็อยู่ริมแม่น้ำเลยแล้วตรงส่วนนี้มันเป็นเหมือนกับชานชานบ้านประมาณนั้นนะคะ

ใช่ค่ะคือเวลามีระเบิดมีอะไรต่ออะไรเนี่ยมันก็ตรงริมสะพานหรือริมอะไรมันก็จะถูกตัด

โอ่งเนี่ยพอรู้เรื่องพอเข้าใจฮะอยู่ในบันไดคืออะไร?
อยู่ที่บันไดเกาะบันไดว่ายน้ำแล้วก็คิดเองพูดเองทำอะไรกับตัวเองเด็กที่เป็นลูกคนเดียวมักจะแบบ ทำอะไรเล่นกับตัวเอง
มีเพื่อนใน เขาเรียกเพื่อนอะไรนะ
เพื่อนในจินตนาการมีค่ะ

ก็คือหน้าเราเนี่ยในกระจก เราก็พูดเองตอบเองเล่นเองเป็นคน อย่างนี้มานานแล้วตั้งแต่อ่า อุ้ยนี่

อย่างนั้นเพราะคุณแม่พาไปดูหนังแล้วกลับมาก็มาเล่นเล่นหนังเล่นเล่นหนังที่ดาราเขาเล่นกันน่ะแล้วก็มาเล่นกับกระจก
เรียนแบบมาตั้งแต่ตอนเด็กแล้ว

ประมาณนั้นนะคะเป็นคนชอบชอบเล่นกับตัวเองเล่นกับกระจก อ๋อ
อย่างภาพนี้อยู่กับตัวเองแน่นอนมีมีเพื่อนคนหนึ่งเป็นตุ๊กตา เป็นตุ๊กตา
แต่ว่าภาพต่อมาภาพนี้ฮะดีขึ้นหรือยัง?
มีเพื่อนเป็นต้นไม้ เออ นี่

ไม่ใช่ที่ฝึกเลยนะน่ากลัวมากเลยนะฮะ

ก็คือใส่ห่วงยางใส่ห่วงยาง

แต่วันนั้นคุณแม่ไม่ว่างคุณแม่ทำกับข้าว

ไม่เป็นไรเล่นแต่เท้า เออก็บอกเขา แม้
คิดว่าคงนั่งบันไดแล้วก็เอาเท้าต่อมแต้มต่อม
แต้มแต่มันต่อมแต้มแล้วมันหนุกอะก็เลยไปว่าเอานะมันก็ใส่ห่วงยางไม่เห็นเป็นไรเลย
แล้วก็นั่งนึกใจเอ๊ะห่วงยางเนี่ยมันค้ำจักแร้นะ

ไปก็ช้านะเห็นคนอื่นเขาไหว้กันเป็นอะ
ก็เอามือออกจากห่วงยางฟึ๊บไปแขนหนึ่ง
เออไหว้เร็วขึ้นเอามือตีข้างล่างกันได้เร็ว
อีกแขนมันจะเร็วกว่าเดิมก็ฟึบไป
ปรากฏห่วงยางอะ ถูกค่ะ หลุด ฮะ
ก็แบบพุยน้ำเพื่อโผล่ขึ้นมา
แล้วก็แบบยกมือให้คนช่วย

ก็พยุงพยุงจนกระทั่งมือเนี่ยไปจับโดนห่วงยางตัวเอง ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็เป็นนาทีที่ตกใจ
แต่หลังจากตกใจก็มีความรู้สึกคิดขึ้นมาว่า
เฮ้ยถ้าอย่างนี้เราจับเราจับขอบบันไดไว้

แล้วก็โผล่กลับไปใหม่ไปหาที่เกาะโผล่ไปโผล่มาโผล่มาโผล่ไป

พอโตขึ้นมาก็แก้วก็ไหว้เข้าไปเกาะ
แม่น้ำเจ้าพญาเหมือนผู้ชายอะ
มันมากทวนน้ำ
นี่เป็นอังซูมารินเวอร์ชั่นสนมาก

มาถึงอีกหนึ่งภาพนะครับภาพนี้

ถอยดีกว่า
มันตั้งแต่หมวกเสื้อกางเกงเนี่ย

อาจจะเป็นรายการรายการอะไรสักอย่าง

ที่มีล้อเลียนหรือว่า อำๆหน่อยใช่ไหม อะไรอย่าง

จริงแล้วปกติเป็นคนแต่งตัวแบบไหน?

จะเป็นคนใส่กางเกงยีนเสื้อยืดเป็นหลัก

ไม่เคยแม้แต่หวีก็ไม่เคย

มันแห้งพอก็ให้มันแห้งอยู่ในรถ

เห็นแล้วไม่ใช่

ขอหนึ่งเพลงเพราะที่อยู่ในความทรงจำ

เป็นเพลงที่แบบโอ้โหจำได้ดีเหลือเกิน

ไม่เพลงนี้เขาเพราะ มาก ไม่ได้หมายถึงว่าผมร้องเพราะ ร้องได้ ไหมครับเพลงนี้ อ๋อโอเคค่ะแหม

ลืมแล้วยายเจ้าเอ๋ย
ก่อนเราเคยรักกัน
ทุกคืนวันหวานชื่

ชอบเพลงนี้ ชอบความหมายเหรอฮะ ชอบ

มณ์ดีอยู่ไหม ตอนนี้อารมณ์ดีค่ะอยู่ใกล้ๆพี่แท่งอารมณ์ไม่ดีได้ไง งั้นเดี๋ยวคงไม่ลบกลับ
มาคงไม่ร้องไห้นะ งั้นเดี๋ยวแวะไปฟังเพลงนี้ก่อนครับเบิร์ดกับฮาร์ทครับลืมครับ โอเคค่ะ ลืมแล้วยายเจ้าเอ๋ย ก่อนเราเคยสัญญา จะรักกันไว้ให้
มัน แต่ก่อนจะจากกันนั้น โปรดได้ฟังฉันสักบ้างเป็นไร ฟังนะฟังฉันก่อนโปรดอย่าได้
ร้าวรอน
อนวอนด้วยหัวใจ เธอรักเขาใช่ไหม ขวัญใจ ตอบฉันหน่อยคนดี เขา ไม่ดีที่ไหนเธอ เธอจึงละเมอ
อจึงอยู่ร่ำไป
โปรดอย่าลืมรักเรา

ใจ โปรดเห็นใจ
ขอจงได้ปราณี
ฟังนะฟังฉันก่อน
โปรดอย่าได้ร้าวรอน
อนวอนด้วยหัวใจ
เธอรักเขาแล้วใช่ไหม
ขวัญใจ
ตอบฉันหน่อยคนดี